คุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้มาดูประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ
นักวิชาการท่านนี้ออกมาทีไรมีเรื่องให้ซีดปากกันตลอดค่ะ
แล้วก็เป็นนักวิชาการอาวุโสนะคะให้เกียรติตำแหน่งทางวิชาการท่านนิดหนึ่ง

วันนี้จริงแล้วเมื่อวานเป็นวัน สิบสี่ ตุลา สองพันห้า
ครบรอบ สี่สิบหก ปี วันมหาวิปโยคจำได้ไหมคะ
นิสิตนักศึกษาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
แต่วันนี้เขามีการจัดงานกันค่ะที่อนุสรสถาน
อาจารย์ธิรยุทธ์ก็มาพูดด้วยลักษณะชุดข้อมูลที่ให้เนี่ย
ก็คือสะกิดเตือนสังคมว่าระวังว่าความรุนแรงกำลังจะเกิดขึ้น
ทั้งติงแล้วก็เตือนคือท่านก็บอกแล้วค่ะว่า
พูดกันเยอะเลยทีเดียวว่ากระแสปฏิรูปปฏิรูปปฏิรูป
จนถึงขนาดนี้ไม่เห็นเลยนะคะว่ามีการปฏิรูป
แล้วท่านก็บอกว่าการปฏิรูปที่พูดมันตายไปแล้ว
มันตายไปทุกครั้งตั้งแต่มีการรัฐประหาร
กี่รอบแล้วอะนับกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะตั้งแต่ปี สองพัน
มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองทีนี้วันนี้ท่านพูดสองคำน่าสนใจ
การเมืองมันเป็นศัพท์ธรรมดาทั่วไป
การเมืองท่านบอกว่าเป็นพื้นที่ในการแบ่งผลประโยชน์
วันนี้คำศัพท์ใหม่ของอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีคือความเมือง
ความเมืองเป็นทัศนะใหม่เป็นกระบวนการทัศน์ใหม่
คือท่านบอกว่าความเมืองคือกลุ่มคนที่อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแต่หวาดระแวงกันอันนี้พวกฉันอันนี้ไม่ใช่พวกฉัน
คือศัตรูมองว่ากลุ่มตัวเองต้องรอดอีกกลุ่มหนึ่งต้องโดนทำลาย
ความสัมพันธ์ในระบบสังคมคือเหมือนเชิงสงคราม
การต่อสู้ที่ไม่มีรูปแบบเพราะฉะนั้นการเชื่อเนี่ย
ต้องเชื่อผู้นำสูงสุดเพียงคนเดียวลักษณะคือการรวมอำนาจนั่นเอง
พูดง่ายก็คือการบริหารของทหารนั่นแหละค่ะ
รวมอำนาจไว้ที่ผู้บังคับบัญชาสูงสุด
ทีนี้คุณผู้ชมในเวทีนี้ชื่อว่าประชาชนพักการเมืองทหารไทย
ติดกับดักก่อวิกฤตใหม่ประเทศไทยท่านพูดน่าสนใจท่านบอกว่า
สังคมไทยขณะนี้อยู่ในยุคที่ติดกับดักโดยเฉพาะทหาร
ที่แม้ว่าจะมีอำนาจมาห้าปีแต่ก็ติดกับดักความคิด
เน้นเฉพาะความมั่นคงเท่านั้นทำให้ไม่สามารถพบเป้าหมายหรือว่าทางออกได้
ส่วนการปฏิรูปต่างก็ไม่สามารถปฏิรูปได้จริง
เช่นเดียวกันกับความคิดที่มองว่าคนอื่นเป็นศัตรู
คือใครไม่ใช่พวกตัวเองก็เป็นศัตรูหมด
จ้องที่จะทำลายล้มล้างนี่แหละจะทำให้เกิดความขัดแย้ง
และความขัดแย้งจะขยายตัวขยายตัวเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อย
เหล่านี้อาจารย์ธีรยุทธ์บอกว่าสะท้อนได้ว่ารัฐบาลทหารจัดการกับวิกฤตผิดพลาด
นอกจากนี้ทหารยังนำค่านิยมแบบทหารทหารเนี่ยนะคะในเรื่องของความจงรักภักดี
ยกให้เป็นปัญหาหลักของประเทศแทนปัญหาปากท้องแทนปัญหาความเหลื่อมล้ำ
ที่จริงแล้วปัญหาปากท้องกับปัญหาความเหลื่อมล้ำต้องยกขึ้นมาก่อน
ต้องชูขึ้นมาแก้ปัญหาก่อนนี่แหละท่านบอกว่า
มันทำให้ผิดพลาดทางยุทธศาสตร์เพราะปัญหาความมั่นคงเนี่ยต้องทำด้วย ลักษณะคือต้องนิ่มนวล
ส่วนอีกหนึ่งท่านที่ท่านก็พูดถึงด้วย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านเองในฐานะผู้ที่เป็นคนที่มากด้วยบารมี
ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองท่านควรที่จะปล่อยวางบางเรื่อง
แล้วปลามผู้ใต้บังคับบัญชา

ปรามผู้ใต้บังคับบัญชาอย่าทำลายทำร้ายทำร้ายกันในทุกประเด็นค่ะ
ทหารกองทัพเนี่ยหรือรัฐบาล
บ่อยครั้งที่ออกมาพูดโดยย้ำความจงรักภักดีต่อสถาบัน อย่างมาก
จนกระทั่ง บางครั้งคนก็ตกอกตกใจเหมือนกันว่ามันเกิดประเด็นอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
เพราะแบบพูดจะพูดจาด้วยความขึงขังมาก
แต่ที่จริงถ้ามองในแง่ดีคือว่าอันนี้เป็นอุดมการณ์เป็นค่านิยมของทหาร
ท่านต้องปราม คนภายใต้บังคับบัญชาของท่าน
แล้วก็ท่านเองเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องมาบอกว่าไม่มีอะไร
ที่จริง การบอกว่าไม่มีอะไรเหล่านี้มันช่วย
ปล่อยวางบ้าง อย่าอย่าอย่าอย่าไปถือเป็นการทำลายล้างหรืออะไรทุกทุกเม็ด ทุกประเด็น

ท่านก็เป็นนักวิชาการที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเหมือนกัน
มาพูดกี่ทีก็คือให้สติสังคมนั่นแหละนะเป็นห่วงสังคมนั่นแหละนะ